ไปดูเจ้าทุย ว้าว ประกวดเจ้าทุย ประกวดควายนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
บอกว่าเป็นงานใหญ่เลยนะเพราะเป็นการประกวดควายไทยเพื่อชิงถ้วยพระราชทานนะครับ
ไปที่นี่ครับวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุทัยธานี
ตำบลหนองแก่อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับ
ทางสำนักงานประสุทธิ์อุทัยธานีได้มีการจัดงาน
เทศกาลควายไทยกระบือลุ่มน้ำสแกรกรังชิงถ้วยรางวัลพระราชทาน
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีขึ้น
นี่เขาจัดเป็นครั้งที่เก้าแล้วนะเขาจัดให้มีการประกวดควายไทยครั้งนี้
เหล่าบรรดาผู้เลี้ยงควายก็ส่งควายเข้าประกวดกันอย่างหนาตาเลยทีเดียว
แต่สีสันในการประกวดควายในครั้งนี้อยู่ที่

อยู่ที่ควายของพระเอกชื่อดัง

คุณน้ำระพีพัฒน์ โอ้

เป็นพระเอกที่แบบหล่อแล้วเขาแบบว่าบ้านเลยนะเอาจริง

นี่นะเสื้อยืดเสื้อยืดสีเทาเนี่ยนะ

เป็นชาวไร่เลี้ยงควายแล้วเลี้ยงไก่ชน
นี่เออไก่ชนนี่ก็อีกอย่างที่พี่นางก็ชอบนะครับ
คือคุณน้าระพีพัฒน์ส่งน้องดวงดาว

เออเป็นควายน้ำหนักหนึ่งตันนะฮะ
ประกวดแล้วก็ได้รับรางวัลนะครับ

คว้ารางวัลในรุ่นฟันน้ำนมไปครอง

คือเป็นควายที่มีลักษณะสวยงาม

กับทุกท่านที่ ส่งควายนั้นเข้าประกวดนะจ๊ะ

ได้อนุรักษ์ควายไทยเอาไว้ให้คนรุ่นหลังได้ดูกัน

เด็กอาจจะไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่อะไรแบบนี้

เพราะบางทีเราก็ไม่สามารถไปดูไปเห็นได้ด้วยตานะคะ

ด้วยสถานการณ์แบบนี้เราแต่ละคนรู้แล้วล่ะ
ว่าวิธีการป้องกันตัวเองคืออะไรบ้าง
ใส่หน้ากากอนามัยเนาะเวลาออกจากบ้านหรือว่าไปไหน
ล้างมือกันบ่อยรวมไปถึงการเว้นระยะห่างทางสังคม

ทุกคนปฏิบัติกันได้แน่นอนอยู่แล้วค่ะคุณผู้ชม